ผมจะพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือไปดูดาวกันหน่อย
ไปดูดวงจันทร์ไปดูดาวอังคารไปดูกาแล็กซี่กันหน่อย
ซิมันเป็นยังไงคุณผู้ชมไปชมภาพหน่อยนะครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาชาวเชียงใหม่แล้วก็นักท่องเที่ยวที่สนใจเรื่องของดาราศาสตร์
ก็ไปรวมตัวกันที่ลานอนุสวรีสามกษัตริย์กลางเมืองเชียงใหม่ครับ
ร่วมกิจกรรมเปิดฟ้าตามหาดาวที่ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเขาจัดขึ้นมานะครับ
ก็นำกล้องโทรทัศน์หลากหลายชนิดเกือบสิบตัวไปตั้งเอาไว้ให้กับประชาชนไปส่องดู
ดูดาวดูดวงจันทร์กันแบบจูใจไปเลยนะฮะเด็กน่าจะชอบนะครับ
งานนี้จัดขึ้นตั้งแต่หกโมงเย็นยาวไปถึงสี่ทุ่มนะครับ
คนที่ไปร่วมงานก็สามารถดูดวงจันทร์ได้ในวันขึ้นเก้าค่ำนะฮะ
แล้วก็ดูดาวอังคารดูกาแล็กซี่แอนโดรเมด้า
กระจุกดาวลูกไก่อันนี้เด็กจะชอบจะรู้ว่าดาวลูกไก่เป็นอย่างไร
ก็เรียงตัวกันสามดวงนะครับ
กระจุกดาวคู่แล้วก็ดาวอื่นทั่วท้องฟ้าเลย
เมื่อคืนท้องฟ้าเป็นใจท้องฟ้าเปิดให้เห็นกันแบบสบายครับ
ก็ส่องดูดาวแล้วก็รู้จักเรื่องของดามราศาสตร์ด้วย
รู้จักนักดาราศาสตร์ด้วยที่ไปคอยอธิบายให้ฟังกันอย่างละเอียดเลยนะครับ
นอกจากจะส่องดูดาวกันแล้วเนี่ย
เขามีการจัดแสดงภาพถ่ายดาราศาสตร์ฝีมือคนไทยคุณผู้ชม
แล้วก็จุดถ่ายภาพคู่กับดวงจันทร์แล้วก็ทางช้างเผือกนะครับ
โดยทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนก็มุ่งหวังให้ชาวเชียงใหม่เนี่ย
ให้เมืองเชียงใหม่เนี่ยนะครับเป็นเมืองแห่งดานราศาสตร์
เพราะว่าเป็นที่ตั้งของหอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพันศาที่ดอยอินถนน
ดูสิโอ้โหใหญ่โตมากเลยนะครับ
ที่มีกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่และก็ทันสมัยที่สุดในเอเชีย

แล้วก็ยังตั้งอยู่ที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรอีกด้วยนะครับ
ใครสนใจก็สามารถไปชมกันได้นะครับ